ติดเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคน
ที่มีพฤติกรรมทำธุรกรรมทางการเงิน
เครือข่ายยาเสพติดข้ามชาตินะครับ
โดยพบว่ามีเงินทุนหมุนเวียนถึงกว่า สองร้อย ล้านบาท
ไปติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
นางสาวหอมนวลยอดอ่อนหรือเจ๊หอมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาความผิดฐานฟอกเงินถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าจับ
ตัวได้ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งใกล้กับชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงราย

ออกนอกประเทศผ่านชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก

ไม่รู้ค่ะเพราะว่าไม่นับไม่นับใช่เยอะไหม

แล้วเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่อะคะ
ไม่เกินน่าจะหมื่นนิดอะไร
ในชั้นการจับกลุ่มนางสาวหอมนวลอ้างว่า
โดยจะได้เงินค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท

ซึ่งไม่สอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนที่พบว่า
กับนางสาวทัพทิมและนางสาวเมวิกาชาญอาวุธ
ที่เส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปยังผู้ต้องหาสามคน
ที่ถูกจับพร้อมกับยึดยาบ้ากว่า หกหมื่น เมตร
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่ตำรวจนำตัวเข้าตรวจสอบตู้ล็อกเกอร์

นางสาวทัพทิมและนางสาวเมวิกาให้การว่า
ทำมานานกว่าหนึ่งเดือนมียอดเงินสูงสุดแต่ละครั้ง
ที่รับโอนจะไม่เกิน ห้าแสนบาท

เจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวต้องพาพี่ไปที่ธนาคารนะ
ของของหอมนวลซึ่งเป็นล็อกเกอร์หอมนวล
ซึ่งทัพทิมเนี่ยเก็บล็อกเกอร์ไว้เก็บกุญแจไว้
เวลาเบิกตังค์มาได้เนี่ยก็จะเอาเอาเงินเนี่ย

ด้านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกล่าวว่า

ที่รับทำธุรกรรมทางการเงิน
โดยโอนเงินค่ายาเสพติดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
โอนไปอย่างร้านเพชรร้านทองและหลีกเลี่ยงภาษี
ทำหน้าที่เป็นนักบินที่ไปจับตัวยา
ซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดใช้เวลานานกว่าสามเดือน

โดยเชื่อว่าผู้ต้องหาที่รับทำธุรกรรมทางการเงิน
ให้กับกลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่แม่สาย
มีมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ซึ่งเงินทั้งหมดถูกส่งกลับไปยังแหล่งผลิตยาเสพติด

ก่อนจะผลิตยาเสพติดส่งเข้ามาอย่างประเทศไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน